คุณผู้ชมเมื่อวานนี้ตอนเช้ารถติดยาวเหยียดเลยนะคะที่อำเภอประสาทจังหวัดสุรินเนี่ย
ชาวบ้านเขาแห่กันไปค่ะไปรอรับเหรียญมงคลหลวงปู่รอด
จากมือพระเกจิอาจารย์ชื่อดังของจังหวัดสุรินทร์คุณคะเหรียญหลวงปู่รอดเนี่ย
รุ่นที่แจกเนี่ยคือรุ่นรอดปลอดภัยโอ้ยรถติดยาวเหยียดทั้งสองฝั่งแบบนี้ค่ะ
คือนักข่าวรายงานว่ายาวกว่า ห้า กิโลเลยนะ บางคนเนี่ยมารอรับตั้งแต่ตีสี่ค่ะ
แจกเสร็จสักประมาณแปดโมงครึ่งเนี่ย เนี่ยพระอาจารย์เกจิอาจารย์รูปนี้ โอ้โห
คือต้องขับรถมาจอดรอทีละคันทีละคันใช่ไหม
ใช่ค่ะสองฝั่งเลยนะคะ

เขาบอกจริงแล้วประมาณสักสิบกิโลได้นะคุณ ใช่ใช่เนี่ยเอ่อ

หมายเลขยี่สิบสี่สีคิ้วอุบลราชธานีนะคะ
จุดที่หลวงพ่อแจกเนี่ยคือช่วงสามแยก
เทศบาลนิคมประสาทอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์

พระเกจิอาจารย์รูปนี้ก็คือพระครูอาพัฒน์ธรรมคุณ
หรือหลวงปู่บุญรอดอภัสโร
เป็นเจ้าอาวาสวัดโคกรมเจ้าคณะตำบลโคกกลางนะคะ
ท่านอายุเจ็ดสิบปีแล้วนะคะ
เป็นเจ้าคณะตำบลโคกกลางอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์
ออกมาแจกเหรียญค่ะเหรียญหลวงปู่รอดรุ่นรอดปลอดภัย
จำนวน สี่พัน องค์ให้กับประชาชนที่ใช้รถใช้ถนน
ตำรวจตำรวจเองก็มาจากหลายโรงพักนะ
มาช่วยกันจัดระเบียบความเป็นเรียบร้อยแบบนี้ค่ะ
แจกคนขับหนึ่งคันต่อหนึ่งองค์นะคะ
เพื่อย้ำเตือนบอกว่าให้ขับขี่ปลอดภัย
เหรียญหลวงปู่รอดรุ่นรอดปลอดภัยนี้นะคะคุณผู้ชม
จริงแล้วปลุกเสกมาทั้งหมดหนึ่งหมื่นองค์
นำมาแจกให้กับประชาชนเมื่อวานนี้ สี่พัน องค์
ส่วนอีก หกพัน องค์เอาไปไหน
งเนี่ยจะเปิดให้เช่าที่วัดโคกรมนะคะ
เพราะฉะนั้นใครสนใจก็ไปเช่ากันได้นี่ไง
ไปเช่ากันได้นะคะมีตะกรุดแบบนี้ด้วยนะคะ

ยังมีเหรียญเนื้อเงินอีกสองแบบ
จำนวน สามร้อยเก้าสิบเก้า องค์ ให้เช่าในราคาองค์ละ สองพัน บาท
รายได้ทั้งหมดจะนำไปสร้างพระพุทธเมตตามหาบารมี
ขนาดความสูง สี่สิบแปด เมตร
เพื่อเป็นที่ยึดเหนียวจิตใจให้คนในท้องที่
แล้วก็มีการตั้งงบประมาณไว้ สามสิบ ล้านบาท
ตอนนี้คือสร้างไปแล้วได้สักประมาณ
เปอร์เซ็นต์สร้างได้ส่วนฐาน
เดี๋ยวจะนำรายได้ส่วนที่ได้ไปสร้างต่อ
แต่คนในพื้นที่ก็ศรัทธามากเลยเนอะ

ก็คืออยากจะพกเอาไว้เพื่อความอุ่นใจแคล้วคลาด
บางคนก็ขอโชคขอลาบขอพรกันไปด้วยทีนี้